ของคุณแอนคุณแอนเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน

ญาติต้องเอาโซ่มาล่ามตัวคุณแอนไว้เลยแล้วก็คุณแอนมีอาการแบบนี้
โอ้ยเอ็นถอยก่อนสิ ให้แอนไปเอาแอนมันจะไม่ไหวเก่ง มีตัวตนนะ แต่คนเปล่าๆนะบอกให้ มีตัวตนไม่ยอม มึงพูด แอนยังไม่มีวิชา ก็ยังไม่มีจะไปเอาอะไรกับมันแล้วก็มันไม่เอาอะจิตมันอ่อนจะมาเข้าอะไร
มันเฮ้ยเอาน้ำมนต์หน่อยไหม เอาอะน้ำมนต์อะ เหนื่อย กูรู้กูชอบกินอะไร มึงมึงชอบกินน้ำมนต์ไงที่หิ้งอะมองเห็นเปล่า อย่ามาแกล้งกูมึงกูรู้กูชอบกินอะไร กินอะไรอะ ยำหมัดสลัดนะ กูไปกูอยู่ทุกวัน
อะไรเว้ยกูไม่เคยเคยบูชาน้ำแดงเลยมึงมึงกุมารเด็กมึงมาจากไหนเนี่ย
เออมึงมึงเป็นเด็กของใครเขามึงไปขอคนดูแลมึงนู่น
มึงจะมาขอตรงนี้ได้ยังไงมึงกลับไปหาพวกมึงนู่น
นี่คือคลิปต้นเรื่องค่ะคือคุณแอนอายุ สามสิบ ปีมีอาการแบบนี้
นักข่าวเห็นคลิปนะลงพื้นที่ไปหาคุณแอนเลยอยู่ที่พานทองชนบุรี
ว่าพ่อปู่ฤษีนารอดจะเข้ามาแฝงร่างอยู่
แล้วก็ต้องพยายามฝืนไว้แบบนี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดว่าพ่อปู่ฤษีนารอด
ใช่ค่ะเป็นฤษีอยู่ในกัมพูชาอายุเป็นพันปีที่เข้ามาแฝงร่างในตัวของคุณแอน
ชาติก่อนเนี่ยคือเธอบอกว่าเป็นคนกัมพูชา
แล้วอยากให้คุณแอนไปครอบเสียนร่ำเรียนวิชากับคนชื่อเลิน
ที่อยู่ที่กัมพูชาตลอดชีวิตเลยนะแล้วในเลินเนี่ย
กลับมาเปิดสำนักที่ไทยจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนด้วย

สื่อสารให้หนูเห็นแบบนี้แล้วอะปู่ก็สื่อมาแล้ว
ทำไมเขาต้องเป็นหนูล่ะจ๊ะเขาบอกไหม ทำไมเขาถึงดันด้นมาไกล
จริงน่าจะเป็นตัวหนูเองมากกว่าที่เห็นน่ะ
เพราะอดีตชาติหนูเป็นพุทธเจ้าปู่ปู่ก็สื่อว่าให้เราอะ
ไปรับของก่อน มันถึงจะไม่เป็นอย่างนี้
แบบว่าเขาคิดว่าเราอะคิดว่าตัวของหนูไม่เชื่อเขา
คุณผู้ชม เลินเนี่ยเป็นคนกัมพูชา แล้วเลินนี่ใคร
แล้วคุณแอนบอกว่าคบกันมาห้าปีตอนนี้เลินไปรอคุณแอนอยู่ที่กัมพูชาไง
แล้วคิดถึงคิดถึงเลินเหลือเกินเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้ติดต่อกับเลินเลย
แสดงว่าเลินมีตัวตนจริงอะสิ ก็ยังบอกไม่ได้ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า
อันนี้เป็นคำบอกเล่าฝั่งคุณแอนต้องลองฟังแม่แอนหน่อยไหมล่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนรักจริงแม่จะต้องรู้เรื่องหรือเปล่า
มาฟังอดีตของแอนนะจากปากแม่ คือแม่บอกว่าลูกสาวแม่ก็เคยมีครอบครัวแล้วนะแต่สามีเสียไป
ก็ยังไม่ได้มีครอบครัวใหม่ก็ไปทำงานโรงงานตามปกติ
กระทั่งวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมลูกสาวเดินกลับบ้านเอามอเตอร์ไซค์อะลูก
มอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดแม่แล้ววันต่อมาลูกสาวก็ไม่ไปทำงานอีกนะ
แล้วอ้างบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนวิชากับแฟนที่กัมพูชาแม่บอกอย่าไปนะลูกแอนนะอย่าไปนะให้เขามาสู่ขอให้ถูกต้องก่อนนะ
จากนั้นลูกสาวมีอาการแปลกครับควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วบอกว่าตัวเองเป็นอะไรบ้าง
ฤษีนารอดเป็นฤษีตาไฟเป็นท้าวเวสุวรรณตอนแรกคิดว่าโอ้โหลูกแม่เป็นโรคประสาทแล้วล่ะ
ก็พาไปหาร่างทรงครับ ไปหาร่างทรงร่างทรงบอกถูกทำของใส่ในลูกคุณเนี่ยแอนเนี่ยถูกทำของใส่
ส่วนร่างทรงอีกคนบอกว่าลูกสาวคุณไปรับของมาแล้วรักษาไม่ได้ทำให้ของเข้าตัว แล้วก็อาบน้ำมนต์ให้ไม่หายครับคุณผู้ชมไม่หาย ค่ะ
แม่ก็เลยคิดว่าลูกสาวน่าจะถูกแฟนทำของใส่ซะละมั้งถ้าอย่างนั้นเนี่ย
นี่ไงแล้วการที่แอนบอกว่าจะไปกัมพูชาจะไปหาแฟนในที่นี้หมายถึงเลินหรือเปล่า
แล้วเมื่อกี้ที่ดอมถามสรุปเลินมีตัวตนจริงไหม เราโทรคุยเลยนะ เราโทรคุยกับเลินเลยนะ เออ อ้าว
แสดงว่ามีอะสิ ใช่เลินเลินเป็นแฟนกับแอนใช่ไหมอะแล้วมีการทำของใส่เหรอแล้วชวนแอนไปอยู่กัมพูชาเหรอหรือยังไง
เลินบอกแบบนี้ไม่ได้เป็นแฟนเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเฉยนี่รู้จักกันมาปีครึ่ง
ผมไม่เคยคิดอะไรกับแอนเลยแต่แอนอะมาแอบชอบผมเขามาบอกรักผมหลายรอบแล้วแต่ผมปฏิเสธทุกรอบเลย
แล้วเรื่องไอ้ที่บอกจะไปเรียนวิชาที่กัมพูชายังไงนะเลินลองฟังค่ะ
ไม่ครับพี่ไม่ไม่ได้รักกันครับผม
แล้วเขาบอกว่าเลินเนี่ย เหมือนกับว่าจะต้องไปร่ำเรียนวิชาฤาษีตาไฟกับเลินที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาเคยเล่าให้เราฟังไหม
อันนี้ไม่มีครับผมไม่มีครับยืนยันได้ครับ
ญาติเขาก็เลยสงสัยว่าเราทำของหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะไปดูหมงดูหมอร่างทรงร่างทรงเนี่ยเขาก็บอกว่าเราทำน้องมาถูกของ
ไม่มีแน่นอนนะพี่ผมไม่ได้ชอบเขาผมจะไปทำเนี่ยแบบนั้นทำไมอะ กันครับผมครับ แล้วเขา
ก็นี่ไงแอนจะไปเรียนอะไรที่กัมพูชาผมอยู่เมืองไทยตอนนี้ผมไม่ได้อยู่กัมพูชาแอนบอกจะมาหาผม

ก็นั่นไงทีนี้ญาติบอกว่าหมอปลาหมอปลาดูดูข่าวเช้าหัวเขียวอยู่ตอนนี้ไหมเนี่ยหมอปลามาช่วยหน่อยสิ
อุ้ยหมอปลาดูอยู่หมอปลารับปากด้วย เดี๋ยวจะลงพื้นที่วันนี้ที่เท่าไหร่นะหกใช่ไหม พรุ่งนี้เหรอ เออ
พรุ่งนี้ เจ็ดเมษาหมอปลาจะลงพื้นที่ไปดูหน่อยซิว่าสรุปมันคือยังไงเพราะว่าอันนี้อยู่ที่อำเภอพานทองชลบุรีนะคะครับ ครับครับ